เราก็อยากจะให้คุณผู้ชมไปดู เรื่องของการทำมาค้าขาย ถูกไหมคุณชนะ อืม ค่ะ ใช่
เรื่องของการทำมาค้าขายเนี่ยโอ้โหดีมากเลยนะเพราะว่าอะไร
มันสร้างรายได้แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของร้านด้วยไง
ก็เพราะว่าการแข่งขันมันสูงนะคะ
พ่อค้าแม่ขายก็ต้องงัดกลยุทธ์ต่างออกมาแข่งกัน
เพราะฉะนั้นเราก็จะรวบรวมให้คุณผู้ชมได้ดูนะคะว่าแต่ละคนเนี่ยเขามีไอเดียกระฉูดอย่างไร
ปรับเปลี่ยนลุคยังไงให้ยอดขายแบบพุ่งรัวเลยจ้า

เริ่มต้นกันที่คนแรกกับฮีโร่ขวัญใจของใครหลายๆคน
ที่คราวนี้ขอหยุดต่อสู้กับวายร้าย

มาปฏิบัติการที่สี่แยกไฟแดง
สไปเดอร์แมนคนนี้ก็คือ
ปีเตอร์พาร์เกอร์ไอ้ไม่ใช่
เขาคือพี่ทองสุกผาหนองลิง
มีอาชีพเป็นพ่อค้าขายพวงมาลัย
ตามสี่แยกมานานกว่าสิบปีแล้วนะเออ
ปกติแล้วพี่ทองสุกจะแต่งชุดปกติทั่วไปเดินขาย
แต่พอมาช่วงหลังยอดขายมันลดลงลดลง
ไม่รู้จะทำยังไง พี่แกก็เลยนำชุดสไปเดอร์แมน
มาใส่เดินขายพวงมาลัยแบบเท่
ท่ๆ งานนี้ชาวบงชาวบ้านและคนที่ขับรถผ่านไปมา

และที่สำคัญยอดขายพวงมาลัยของพี่ทองสุก
เพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวเลยนะ

แต่เอ้ยทำไมงานนี้พี่แจ็คสเปโร่ถึงไม่จับดาบควงปืน
แต่ดันมาถือกันไกลตัดผมแบบนี้ล่ะเนี่ย
ที่แท้พี่แจ็คสเปโร่ของเราก็คือช่างตัดผมนี่เอง
แหม ไม่ธรรมดาเลย ที่เราเห็นอยู่นี่จริง ๆ แล้วคือ
ที่จัดเต็มทั้งชุดและลีลาตัดผมที่ไม่เหมือนใคร
เพราะพี่แกปิดตาตัดผมแต่ถึงช่างจะแปลก
และมีลีลาการตัดผมที่หวาดเสียวขนาดไหน

บอกให้ ยายบอกว่าขอคนรับสภาพได้คือเสื้อผ้าส่วนนี้คือส่วนหนึ่งมาจากคนที่ตายแล้ว หลอนสถานโล
กโซเชียลจริงๆ เธอคนนี้คือคุณกนิษฐาทองนาค เป็นแม่ค้าขายเสื้อผ้าออนไลน์ และขายมานานกว่า สาม ปีแล้วนะ แต่เมื่อก่อนเนี่ย ขายยังไงก็ไม่ปัง

แต่งหน้าผีมาไลฟ์สดขายของมันซะเลย
เชื่อไหมว่าตั้งแต่แต่งหน้าผีมาขายยอดขายก็ปังแบบฉุดไม่อยู่เลยนะ
แต่ที่พีคกว่านั่นคือเสื้อผ้าที่นำมาขาย
นอกจากจะเป็นเสื้อผ้าจากตลาดมือสองแล้ว เธอยังขายเสื้อผ้ามือสองของคนที่เสียชีวิตไปแล้วโอ้โหย แถมการันตีด้วยว่าไม่เฮี้ยนไม่หลอน เพราะผ่านการบังสุกุลมาแล้วทุกชุด หูยขนลุกซู่ และลูกค้าส่วนใหญ่ที่ซื้อไป ก็ไม่ขอรับของนะ
ผู้หญิงใส่ชุดห่มสบายนุ่งโจงกระเบน อุ้มลูกมาเคาะกระจกแบบนี้
โอ๊ยตายแล้วเคยเห็นแต่แม่นาคมายืนรอพี่มากที่ท่าน้ำ
แต่นี่มายืนอยู่กลางสี่แยกเลยเหรอ
แถมไม่ได้มายืนรอใครกลับมาแต่ว่ามายืนขายหมูปิ้งกับไส้กรอกจ้า
สาวไอเดียเก๋คนนี้คือคุณนันนภัสชลาชัยนันพา
เห็นแบบนี้เธอเป็นถึงนักแสดงอยู่ที่สำนักดาบสอพุทธไทยสวรรค์เชียวนะ
พอกลางวันแสดงโชว์จบ ตกเย็นก็มาขายหมูปิ้งไส้กรอก
บวกกับชุดแม่นาคที่มีอยู่แล้ว ก็เลยขอจัดเต็มแต่งตัวแบบนี้
เพื่อสร้างจุดขายมันซะเลย
แถมได้ผลอีกด้วยนะ เพราะมีคนถ่ายรูปเธอ
เอาไปลงในโซเชียลกันเป็นจำนวนมากทำให้ยอดขายพุ่งขึ้นเรื่อยๆเลยล่ะ
ใครเจอก็ไม่ต้องตกใจไปนะทำใจให้ดีๆอย่าเพิ่งรีบซิ่งรถหนีไปไหนล่ะ
รถกระจกมาซื้อหมูปิ้งไปชิมกันก่อน พี่มาจ้า
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับคุณผู้ชม แต่ละชุดแต่ละไอเดียบรรเจิดจนต้องยกนิ้วให้เลย
ใครอยากได้ยอดขายปังๆ ก็ลองหันมาสร้างเอกลักษณ์เพื่อเป็นจุดขายดูนะ
รับรองสร้างรายได้ได้อย่างแน่นอน
โอ้โหแปลกแหวกแนวสร้างเอกลักษณ์สร้างรายได้มันต้องมีจุดขาย
กำลังคิดอยู่ว่าจะใส่ชุดไหนดี

ก็เนี่ยอย่างที่บอกมีชุดสไปเดอร์แมนใช่ไหมที่อยากให้คุณชนะใส่
คือจริงนะใส่ชุดไหนก็โอเคหมดแหละยกเว้นอยู่ชุดเดียว

ก็ไม่มีใครอยากให้คุณอะไรคะ